ทีนี้ข่าวปลอมข่าวลวงเนี่ยมันถูกแชร์ต่อกันเยอะ
มุมหนึ่งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจอีกมุมหนึ่งก็อาจจะหวังดี
เป็นเหตุการณ์ที่มีคนแชร์กันเยอะบอกว่าผู้พิการสามารถที่จะไปรับเงินเยียวยา
จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จังหวัดต่างได้
คนละ สองพัน บาทที่นครศรีธรรมราชพอรู้ข่าวแบบนี้แล้ว
ข่าวนี้แหละค่ะเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นโอ้โหแห่กันไปนับชีวิตได้สักประมาณห้าร้อยชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ต้องออกมาอธิบายกันจ้าละวันเลยนะคะ
บอกว่าข่าวที่มันแชร์กันในโลกออนไลน์เป็นข่าวปลอมมันไม่มีมูลความจริง
อย่างไรก็ตามค่ะการช่วยเหลือผู้พิการในช่วงโรคโควิดสิบเก้าระบาด
ทางกรมบัญชีกลางของกระทรวงการคลังมีการดำเนินการโอนเงินให้คนละ หนึ่งพัน บาทให้กับผู้พิการ
สมุดบัญชีธนาคารที่มีการแจ้งขึ้นทะเบียนผู้พิการกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไว้แล้ว
โดยผู้พิการหรือญาติไม่ต้องเดินทางมายื่นยันมายื่นสิทธิ์หรือมายืนยันสิทธิ์ให้รอรับเงินที่บ้าน
อกจากนี้ต้องขอความร่วมมือจาก ผู้โพสต์ทั้งหลายผู้ที่แชร์ข่าวปลอมทั้งหลาย
คำนึงถึงความถูกต้องด้วยเพราะขณะนี้สร้างความเดือดร้อนให้ทั้งผู้พิการญาติผู้พิการและเจ้าหน้าที่กันทั่วหน้า
อันนี้ที่พมจจังหวัดนครศรีธรรมราชโอ้คนไปกันเยอะตั้งแต่เช้าอะค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะแชร์ข่าวนะคะดูซอสหรือว่าแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้
ช่วงนี้มันมีเยอะนะเฟคนิวส์เนี่ยนะคะดูกันก่อนก่อนที่จะแชร์เนี่ยนะคะ